คุณผู้ชมครับไปดูความแปลกตาของโบสถ์แห่งหนึ่ง

เพราะว่าโบสถ์เป็นรูปของเรือสัมเภาลอยน้ำ
อยู่ที่วัดยางอำเภอแสวงหา
ซึ่งสร้างจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
นี่คุณผู้ชมดูความแปลกตาตรงนี้
พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ที่มีกำแพงโค้ง
เป็นทรงเรือสัมเภาลอยน้ำสวยงามแบบนี้นะครับ
ก็มีชื่อว่าสุวรรณาวาสวัสดิ์
อยู่ภายในวัดยางตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
สร้างขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
พระครูปากาศิษธรรมคุณหรือว่าหลวงพ่อสุวรรณอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดยางแห่งนี้นะครับ
เป็นผู้ริเริ่มสร้างโบสถ์หลังนี้
เล่าให้ฟังนะครับว่าแนวคิดในการสร้างโบสถ์
มาจากญาติโยมที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ซึ่งนั่งเรือสัมเภามาจากเมืองจีนแล้วครับ
ในสมัยเขาเรียกว่าเสือผืนหมอนใบ
หอบเสือมาผืนหอบหมอนมาหนึ่งใบนะครับ
มาค้าขายอยู่ในเมืองไทย
จนกระทั่งธรรมค้าขายเจริญร่ำรวยรุ่งเรือง

เพื่อระลึกถึงบุญคุณของเรือสัมเภา

เรือสัมเภานี่ก็สมัยก่อนเนี่ย
ไปเกิดที่เมืองจีน
แล้วก็ กลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
อาศัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่

ท่านก็อนุญาตให้มาเรือกับท่าน
ก็มีอยู่เสือเสือผืนหมอนใบเท่านั้น
ตอนมาครั้งนี้เราบวช
เราก็สร้างเรือสำเภานั่นตอบแทนท่าน
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปชมโบสถ์

ก็ที่วัดยางสันนิษฐานว่า
สร้างในสมัยอายุทยาตอนปลายครับ
มีทั้งพระพุทธรูปศิลาทราย
พระพุทธรูปปูนปั้นที่ชำรุดแล้วก็ใบเสมาหิน
นอกจากนี้นะครับก็ยัง
ห่างไปทางทิศใต้ของวัดประมาณครึ่งกิโลเนี่ย
ยังมีเนินดินซึ่งเคยพบพระเครื่องจำนวนมาก

และด้วยเหตุที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านบางรจันทร์มากนัก
จึงมีการสันนิษฐานว่าบริเวณนี้แหละ
คงเป็นสถานที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าของคนไทยในสมัยนั้นด้วยนะครับ

ของวัดยางที่จังหวัดอ่างทองนะครับ